สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้าราศีเข้าสู่ราศีพฤกษกนะคะ
ซึ่งการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไป
ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศี

ค่ะสำหรับกลุ่มราศีที่ดวงการเงินดี
พฤกษกและชาวราศีมังกรค่ะทั้งสี่ราศีนี้นะคะ
ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงชะตาดีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ

จะได้รับโคต้าสัมประธานความดวงดีในเรื่องของการเงิน

เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดจะหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์โชคลาภ
ก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้สมใจอย่างที่ปรารถนาค่ะ
สำหรับกลุ่มราศีที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาให้โชคในเรื่องของการงาน

ได้แก่ชาวราศีสิงศ์กันพิจิกและชาวราศีกุมค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มราศี
ที่มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมากเลยค่ะ
หากทำงานประจำอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย

หรือว่าถ้าใครที่ทำการค้าขายอยู่นะคะ
ในช่วงนี้ก็จะเริ่มฟื้นตัวค่ะ

ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีจากความอุตสาหะหมั่นเพียน
เหนื่อยแล้วปังขยันแล้วเห็งได้แก่
ชาวราศรีมีนตูนเมถุนและชาวราศีธนูค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่
จะไม่ได้อะไรมาแบบง่ายค่ะ
คุณต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันก่อน
ถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จนะคะ
แต่ทั้งสี่ราศีนี้อย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะคะ
เพราะว่าความเพียรพยายามของคุณ

คุณจะต้องเหนื่อยในช่วงแรกเท่านั้นนะคะ
แล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มดีขึ้นค่ะ
ความสำเร็จความสมหวังก็จะเกิดขึ้นทีละเรื่องนะคะ
ถึงแม้ว่าความสำเร็จจะมาช้า
แต่ว่าจะมาอย่างแน่นอนค่ะ
ในช่วงที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนี้นะคะ
หากใครที่อยากจะโชคดีมากขึ้น
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
เช่นการถวายอุปกรณ์แสงสว่างหลอดไฟตะเกียงเทียนก็ได้ค่ะ
หรือถ้าใครที่ไม่ได้ออกไปทำบุญนอกบ้าน
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณพยายามเปิดไฟในบ้านให้สว่าง

เพราะว่าแสงสว่างในทางฮวงจุ้ยจะถือว่าเป็นการกระตุ้นพลังหยาง
ทำให้มีโชคดีโชคลาภเข้ามาในบ้านนั่นเองค่ะหมอไก่ขออวยพรให้ทั้งสิบสองราศีประสบพบเจอแต่เรื่องดีๆ
มีแต่ความสมหวังเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ